กับข้าวที่นี่ด้วยนะฮะที่ปลาจีนเหมือนกัน นะครับเออ
ถ้าใครได้ยินเสียงร้านนี้นะโอ้โหไม่ซื้อไม่ได้อะ

กับข้า อะไรนะโอ้โหทำไม่ได้โอ้สู้ลูกคอน้องเขาไม่ได้

นี่แหละครับแล้ววัยเพียงแค่นี้สิบกว่าขวบได้ไหม
ชาวจังหวัดปลาจีนนะครับน้องคนนี้นะฮะ

ชั้น ปกติปกติคนอื่นให้สิบแปดชั้นนี่คูณสิบค่ะ เออร้อยแปดสิบชั้นเลย

เรียกลูกค้าให้ซื้อกับข้าวแบบนี้ครับ
เสียงดังกล้องกังวานไปตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยเลยครับ
แม่หรือว่าเป็นหมอทำขวัญนาคกับลูกนะ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปคนนี้นะฮะโพสต์เอาไว้บอกว่า
ที่รู้คือเสียงน้องดีจริง
ไมค์ทองคำต้องเข้าไหมอะนี่ฮะ

เข้ามาชื่นชมในความเก่งขยันนะครับ
ช่วงเวลาที่น้องออกมาขายของเห็นไหมมัน

คือจริงไม่ใช่ตอนเย็นนะเป็นเช้ามืด
ซึ่งหลายคนเนี่ยนะฮะยังนอนอยู่
เด็กวัยเดียวกันเนี่ยน่ายังนอนอยู่นะครับ
บางคนบอกว่าสนใจรับงานโหหน้ากรองยาวไหมลูก

เสียงใสแต่เช้า อืม ใช่

ค่ะเยี่ยมเลยนะคะ อ่า อืม
ดูแล้วก็น่าเอาอย่างนะคะเด็กนะคะ